โดยเฉพาะใครที่ชอบกินเมนูเส้น
วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อย
ไปกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีบบายซุปเปอร์แจ็คค่ะ

แต่เขาก็อยู่ริมน้ำนะ
ได้บรรยากาศเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริง
บอกพี่กัดที่ตั้งกันหน่อยแล้วกัน
ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลประสุข อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
บรรยากาศดีดีมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาสุดลูกหูลูกตานะคะ
โดยช่วงแยกเข้าคลองบางโฉมศรีเนี่ยนะคะ
ก็จะมีร้านทั้งในส่วนของอาคารที่เป็นเพลิงกันแดดกันฝน
แล้วก็มีในสวนด้านนอกให้ลูกค้าสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะ
เจ้าของร้านคือคุณจิตติมาอึ้งพาณิชย์อายุห้าสิบสามปี
หรือคนแถวนั้นจะเรียกคุณแจ๊ค คุณแจ๊คบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
แต่ว่าตัวเองก็เป็นคนสิงห์บุรีนั่นแหละ
แต่อยู่มาวันหนึ่งรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว
แล้วก็ปิ๊งไอเดียเกิดความคิดว่าจะปรับปรุงที่ดินตรงนี้แหละ
ให้เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
จากนั้นก็ต่อเติมความฝันให้เป็นจริงค่ะ
ปลูกต้นไม้ปลูกย่าเริ่มสร้างอาคาร
จนกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ไปดูเรื่องเมนูกันบ้างดีกว่าเขาขายอะไรบ้าง
แน่นอนค่ะมีก๋วยเตี๋ยวทั้งต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี
แบบแซ่บนัวจัดเต็ม
ในราคาเพียงแค่ชามละยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้น
แต่ต้องบอกนะว่าปริมาณที่เสิร์ฟให้อิ่มพอดีพอดีค่ะคุณ
เรียกว่าถูกใจสายชอบเส้นแน่นอนค่ะ
และนอกจากนี้นะคะใครที่อยากกินสเต็กก็มีด้วยนะ
มีสเต็ก มีสเต็กพร้อมทั้งหมูไก่ปลาก็มีเสิร์ฟ
นี่เชื่อไหมว่ายังไม่หมดส่วนพิซซ่าค่ะ
อาหารอิตาเลียนที่นี่ก็มาด้วย
มีราคาในราคาเริ่มต้นห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ใครที่อยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยนะจ๊ะ
ไปกันได้เลยค่ะโดยยึดวัดเชิดหนังอำเภออินบุรีเป็นหลัก
คือถ้ามาจากสิงห์บุรีก็เลยวัดนี้มาประมาณสองร้อยเมตร
แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยมาอีกเจ็ดร้อยเมตรเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายอีกห้าสิบเมตร
ถ้าใครจำไม่ได้ โทรศัพท์ไปถามก็ได้จ้า เออทำไงดี
หมายเลขตรงนี้นะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปบายซุปเปอร์แจ็คจ้า เป็นไง
เป็นไงไป ถ่ายภาพ ที่ บรรยากาศ ดีนะ เหมือนไปร้านคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เก๋ๆอิ่มอร่อยด้วย